มาดูการวิเคราะห์เจาะสนามเลือกตั้งจากทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
เราวิเคราะห์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว ครับ
แต่เราจะเน้นเฉพาะเรื่องของสอสอแบบแบ่งเขตก่อนนะคะ
ในเบื้องต้น สามร้อยห้าสิบ เขต เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ
เดี๋ยวเรื่องของสอสอระบบบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
ว่ากันอีกทีเราวิเคราะห์กันเรื่อย
เดี๋ยวดูกันนะคะว่ามีความเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร
ติดตามได้จากรายงานค่ะ เจาะสนาม สามร้อยห้าสิบ เขตครั้งที่สอง เนื่องจากเลือกตั้งครั้งนี้บัตรเลือกตั้งใบเดียว ดังนั้นโอกาสจะเกิดคบซ้อนรักซ้อนจึงไม่มี พรรคเพื่อไทยก็ยังมาแรงแซงทุกพรรคเหมือนวิเคราะห์เจาะ
ครั้งที่ หนึ่ง โดยเที่ยวนี้ตัวเลขเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คราวนี้ขยับมาที่ หนึ่งร้อย
พื้นที่ฐานเสียงภาคอีสานภาคเหนือภาคกลาง
ส่วนภาคใต้พักเพื่อไทยยังบอด
ขณะที่พักประชาธิปัตย์ได้เสียงหลักที่ภาคใต้
และสนามกรทมสามสิบเขต

ขณะที่ภาคกลาง ยี่สิบ เขต
ส่วนภาคอีสานและภาคเหนือถือเป็นจุดบอด
พลังประชารัฐจะไม่มีโอกาสชนะในสนามกรทม.

ส่วนภาคเหนือเช่นที่จังหวัดพยาวสุโขทัย

และอีสานบางส่วนเช่นโคราชและอุบลราชธานี
พรรคภูมิใจไทยมีแต้มเป็นกอบเป็นกำ
ที่จังหวัดบุรีรำอันเป็นเมืองหลวงของพักภูมิใจไทย
ส่วนในพื้นที่ภาคกลางบางส่วน
ชาติไทยพัฒนายังตรึงพื้นที่ได้ในบางจังหวัดของภาคกลาง
เช่นสุพรรณบุรี นครปฐม

พรรครวมพลังประชาชาติไทยมีโอกาสห้าที่นั่ง
และได้เฉพาะในพื้นที่ภาคใต้
ด้านพรรคประชาชาติมีโอกาสเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้
พรรคชาติพัฒนาแต้มก็ยังคงเดิมสามแต้ม
ส่วนภักดิ์ไทยรักษาชาติซึ่งยังลูกผีลูกคนเรื่องยุบพัก
เหลือแต้มที่แพร่ทั้งสองเขตและพิจิตรเขตหนึ่ง
และฟ้ารักพ่อพักอนาคตใหม่ซึ่งคะแนนนิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่
และในโซเชียลมาแรงติดอันดับหนึ่ง
แต่ส่องลงเขตทั้งสามร้อยห้าสิบเขตยังไม่มีผู้สมัครสอสอแบบเขต
ของอนาคตใหม่จะมีโอกาสชนะ
ฟ้ารักพ่อยังไม่มีแต้มในระบบเขต
แต่จะมีแต้มต่อคือคะแนนรวมเป็นกรอบเป็นกรรม
ในระบบบัญชีรายชื่อ และ
นี่คือภาพรวมของไทยรัฐทีวีวิเคราะห์เจาะสนาม สามร้อยห้าสิบ เขต เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ครั้งที่ สอง โดยไทยรัฐทีวี ซึ่งไม่ได้คำนวณสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
และทางไทยรัฐทีวีวิเคราะห์เจาะสนาม สามร้อยห้าสิบ เขต
จะมีอีกครั้งซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย
ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อืมทีมข่าวของเราก็บอกว่าใช้จากฐานเสียงเดิมของแต่ละพรรคการเมือง แล้วก็ครั้งแรกกับครั้งที่สองก็แตกต่างกันนะคะ จำนวนแตกต่างกันเล็กน้อย ระยะเวลาสำคัญ ครับ อืม